พระมหาพิชัยราชรถหมายเลข เก้า
เป็นราชรสองค์สำคัญในริ้วขบวนพระราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ออกพระเมรุมาตรบริเวณท้องสนามหลวง
พระมหาพิชัยราชรถจัดสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
เพื่อเชิญพระโกศพระบรมศพ สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก ออกถวายพระเพลิง ตามแบบโบราณราชประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ราชรถองค์นี้มีขนาดความกว้าง ห้า เมตร ยาว สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร สูง สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร และหนัก สิบสี่ ตัน
ตัวราชรถทำด้วยไม้สักแกะสลักทั้งองค์ ทาชาติ ปิดทองประดับกระจก มีเกลินลดหลั่นกันห้าชั้น
ด้านหน้าพนมของเกลินแต่ละชั้นเป็นรูปเศียรนาค ประกอบลายกระหนกปิดทองประดับกระจก
ส่วนหน้าสุดเป็นงอนราชรถมีลักษณะเป็นคันไม้ทอดจากระดับพื้นยาวออกไปข้างหน้า มีปลายเรียวโค้งขึ้นทาสีแดงเรียบ
ส่วนยอดเป็นรูปเสียนนาค ถัดเข้ามาเป็นธงสามชายพื้นสีแดง ลายแผ่ลวดประดับผู้สีขาว
ด้านข้างซ้ายขวาเป็นลายกระหนกเหมือนเดิม ซึ่งในพระราชพิธีครั้งนี้ได้เปลี่ยนธงกลางเป็นรูปครุฑ
ด้านซ้ายถอดประกอบได้สามชั้น คือชั้นท้องไม้ ชั้นลายหน้ากระดาน และชั้นขอบพนัก
เพื่อให้พระโกศพระบรมศพเคลื่อนเข้าประดิษฐานในบุษบกได้
เสาบุษบกแต่ละต้นผูกม่านตาดทองซับในสีแดง
อุบะ ผู้ ทำด้วยตะกั่วโดยรอบ ส่วนรับน้ำหนักของราชรถอยู่ที่โครงเครื่องล่าง
ประกอบด้วยล้อเหล็กด้านหน้าสองล้อ ล้อเหล็กด้านหลังสี่ล้อ
ล้อบังคับเลี้ยวหนึ่งล้อ และมีล้อประดับทำด้วยไม้แกะสลักลายปิดทองประดับกระจกอีกสี่ล้อ
สำหรับเชือกที่ใช้ฉุดชักราชรถในอดีตใช้เชือกมะนิลาซึ่งค่อนข้างแข็งและมีเสี้ยน
ปัจจุบันจึงได้เปลี่ยนเป็นเชือกเปอร์ลอนที่มีความยืดหยุ่นคงทนเป็นพิเศษ
รับแรงดึงได้หลายสิบตัน นำมาถักแทงและหุ้มด้วยผ้าแดงเพื่อความสวยงาม
การฉุดชักจะนำเชือกที่มีขนาดเส้นรอบวงสี่นิ้วครึ่งไปคล้องติดอยู่กับห่วงใต้ฐานเกลินชั้นที่หนึ่ง
ด้านหน้าสี่สาย ยาวสายละ สี่สิบ เมตร ยี่สิบห้า เซนติเมตร
ในแต่ละสายจะมีห่วงคล้องที่มีขนาดเส้นรอบวง สอง นิ้ว ยาว หกสิบ เซนติเมตร
รวม สี่สิบสาม ห่วงสำหรับกำลังพลฉุดชัก สี่สิบสาม นาย
โดยแต่ละห่วงจะมีระยะห่างกัน เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ถ้านับรวมเชือกสี่สาย
จะมีกำลังพลฉุดชัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นาย ขณะที่ด้านหลังมีเชือกสองสาย
ใช้สำหรับฉุดชักเบรกหรือหยุดราชรถ เชือกแต่ละเส้นมีความยาวสายละ ยี่สิบสอง เมตร สี่สิบ เซนติเมตร
มีห่วงคล้อง ยี่สิบสอง ห่วงสำหรับกำลังพลฉุดชักรวม สองร้อยสิบหก นาย
กว่า สองร้อย ปีที่พระมหาพิชัยราชรถเป็นราชรถองค์สำคัญในริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศ
เชิญพระโกศพระบรมศพพระมหากษัตริย์ พระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์
ออกถวายพระเพลิง รวม สิบห้า ครั้ง โดยครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช้เชิญพระโกศพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี
จะเป็นราชรถในริ้วกระบวนพระราชอิสริยยศที่สอง
เชิญพระโกศพระบรมศพจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ไปตามถนนสนามชัย ถนนราชดำเนินใน
ผ่านกระทรวงกลาโหม เข้าสู่ถนนกลางท้องสนามหลวง
และเคลื่อนเข้ามณฑลพระราชพิธี